คุณผู้ชมคะจำเตี้ยมชได้ไหม
ได้น้องหมานี่เป็นขวัญใจของคนเลยนะ
คุณเขาเป็นสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
แล้วทุกคนรักเขามากปรากฏวันหนึ่งอยู่ดีเตี้ยหายไป
จนกระทั่งคนพากันตามหาสุดท้ายไปพบว่าเตี้ยกลายเป็นศพถูกทิ้งที่ป่าหญ้าข้างทาง
นำมาซึ่งการพิพากษาในวันนี้ของ ศาลค่ะ เออ
ใช่ซึ่งนอกจากเป็นสัญลักษณ์เรื่องของความน่ารักของสุนัขแล้ว
ยังเป็นสัญลักษณ์เรื่องข้อกฎหมายด้วย
ใช่คุณอันนี้คุณต้องมาติดตามเลยนะคะ
ว่าศาลจังหวัดเชียงใหม่มีการอ่านคำพิพากษาในวันนี้แล้วนะคะ
หลังจากที่อัยการเป็นโจทก์ฟ้องสิบตำรวจโทปริญญาปัญญาบุตรอายุ สามสิบ ปีค่ะ
โดยในการฟังคำพิพากษาในวันนี้ในศาล
มีทางด้านของคุณสมศักดิ์ชัยวงศ์นะคะ
อายุเจ็ดสิบห้าปีที่ถูกระบุว่าเป็นเจ้าของพี่เตี้ย
แล้วก็มีตัวแทนจากมูลนิธิ Watchdog Thailand ไปร่วมฟังด้วย
สารพิพากษาจำคุกสิบตำรวจโทปริญญาค่ะ
จำเลยเป็นเวลาหกเดือนโดยไม่รอลงอาญา
ในฐานอะไรบ้างทารุณกรรมสัตว์ค่ะ
และความผิดฐานลักทรัพย์เนี่ยอันเนี้ยยกฟ้องไป
เพราะมันไม่มีเรื่องของการปรากฏชัดในความเป็นเจ้าของสุนัขนะคะ

แฟนคลับเนี่ยเหล่าบรรดาแฟนคลับพอรู้เรื่องนี้
หลายคนดีใจนะคะแล้วก็มีการโพสต์ข้อความกันต่างนานา
ในโลกออนไลน์ระบุแบบนี้ด้วยว่า
เตี้ยไม่ตายฟรีและขอบคุณศาลที่ให้ความยุติธรรมกับพี่เตี้ยค่ะ
เขาหรือว่ายังไงครับ ที่สุดค่ะ คิดถึงที่สุดพวกเราทำเพื่อพี่ทุกอย่างค่ะพวกเรารอมานานแล้วค่ะ ไม่ได้ถือว่าได้รับความยุติธรรม

คนที่รักคนที่ผูกพันกับเจ้าเตี้ยนะเมื่อก่อนเราพอมีข่าวอะไรนะ

จะได้เห็นเจ้าเตี้ยต้องอยู่ร่วมด้วย
ใช่เขาชอบวิ่งขึ้นดอยด้วยนะ
แล้วบางทีคนขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ในมชเนี่ย
น้องเตี้ยก็ชอบไปนั่งตรงอะไรที่เหยียบตรงเท้า ใช่

ทุกคนจำภาพได้ชัดเจนแล้วก็ยังคงคิดถึงพี่เตี้ยอยู่นะคะ
ทีนี้ค่ะทนายความฝ่ายโจทย์ค่ะคุณอานนท์วีรมาชาบอกนะคะว่า
ที่พยายามทำทุกอย่างด้วยการไปหาหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็เรื่องของพฤติกรรมนะคะของทางด้านของจำเลย
นำเสนอไปต่อศาลทำนำไปสู่คำพิพากษาในวันนี้
เชื่อว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจำเลยเขาจะอาจจะขอประกันตัว
เพื่ออุทธรณ์ขอสู้คดีก็พร้อมที่จะสู้คดีกันต่อไป
เพื่อเรียกร้องความยุติธรรมให้กับพี่เตี้ยค่ะ